ดูคู่ที่เขามีเบบีกันบ้างดีกว่า
มีมาแล้วสี่คนสี่หน่อสี่
พูดแบบนี้รู้เลยว่าครอบครัวไหนนะคะ
เปิ้ลนาคอนแล้วก็แม่จูนกัสมานั่นเองคุณผู้ชม
คองคู่คลองรักกันมา สามสิบ ปี
ดูรูปซะก่อนยาวนานเก่าแก่มากจริงเออนะคะ
เปิ้ลแม่จูนค่ะผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่าวิกฤตมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า
แต่ก็ยังยืนหยัดในวงการบันเทิงแบบเฉิดฉายนะ
โดยถึงแม้ทั้งคู่นะคะจะไม่ค่อยได้โชว์หวานผ่านสื่อ
แต่เอาจริงคุณผู้ชมเวลาอยู่กันสองคนนะสองต่อสองเลย

แบบตามองตา

ท่อนเดียวเหรอกำลังจะพูดท่อนต่อไป
ดิฉันรู้ไงว่าคุณจะร้องดิฉันไม่ร้องดีกว่า

เราตามพี่แจ๊กกะรีนไปพิสูจน์ความหวานของคู่รัก
เขาเรียกว่าคู่รักคู่ทรหดคู่นี้กันค่ะ
อะไร
จังมีของขวัญให้ภรรยาบ้างไหมคะปีใหม่อะ

นอกจากความรักที่แท้จริง แล้วก็ ชีวิตที่มีอยู่ชีวิตเดียว

อ่าเป็นไงประประหยัดตังค์ไปเยอะเลยเนาะ

วันนะช่วงนี้คือทำงานทำงานทำงาน
ก็รักคนนี้แหละใช่คนอื่นก็ไม่ได้รักมากเท่าไหร่

เอาความจริงมาให้สัมภาษณ์

เออมีไม่มีไม่รู้แต่ว่าห้ามถ่ายคลิปเดี๋ยวมันมีหลักฐาน

ก็รักคนนี้ส่วนคนอื่นอ้าวมีตกลงมีเหรอยังไง
เริ่มงงแล้วเหมือนกันนะคะเขาบอกเขามีแต่ความรักให้
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ามีแต่ความรักความเป็นห่วงให้
แต่สำหรับเรานอกจากความรักเติมตังค์ในบัญชีให้ด้วย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีความรักเนี่ยมันก็ไม่นับได้ไม่ด้วยตัวเงิน

ดูเอาไว้เป็นแบบอย่างมิได้เลยนะจากใจภรรยาคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
รักนะพี่จูนเนี่ยตั้งแต่ที่เห็นพี่จูนครั้งแรกตอนไปยืนซื้อไก่ปิ้งหน้าออฟฟิศ
ตอนนั้นพี่จูนเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่

มีสี่อเป็นพยานรักนี่ไงคุณผู้ชม อดทนจริง